เดี๋ยวดูพร้อมกันเอาชื่อเขาก่อนละกัน
ชื่อเจ้าของขวัญตัวผู้นะตัวผู้นะอยู่ที่

เอาบ้านเลขที่สิบเก้าทับหนึ่งที่บ้านหาดลี่ที่จังหวัดแพร่
แล้วเราก็ไปคุยกับลุงมนตรีค่ะ
เจ้าของควายก็เล่าให้ฟังว่าโอ้เจ้าของขวัญเนี่ยมันเพิ่งเกิด
อายุสิบห้าวันเองเกิดมาเมื่อเก้าตุลาเนี่ยตอนเก้าโมงด้วยนะ
แม่มันเป็นแม่พันธุ์ชื่อสายลมอายุสี่ปี
ตอนเกิดมาเนี่ยโอ้โหลุงนะดีใจมากเลย

แต่ว่าที่แปลกเนี่ยของขวัญลักษณะเด่น
ตรงตามตำราพญาควายเลยยังไงบ้างพี่เบิร์ตอยากรู้ใช่ไหม

ให้ดูก่อนอันนี้คือเขาบอกปากขาว
ที่เขาบอกว่าปากคาบแก้วนี่แหละ

เขาบอกว่าหางดอกหน้าผากขาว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
ไม่ขาว เฮ้ย

ไม่เห็นหรอกคุณผู้ชมฮะพี่เบิร์ตเห็นไหม
งูนี่ว่ะ นั่นไม่ใช่โครงประตูนะ

ใครมาต่อเติมหรือเปล่าดูดีเอางูเหลือม
แน่นอนครับเรื่องแบบนี้ชาวเน็ตหรือจะพลาด

ถามกันใหญ่เลยบ้านเลขที่
นี่ตามนี้เลขไทยซะด้วยคุณผู้ชมฮะ
ส่วนวันที่งูมันเข้ามาเนี่ยยี่สิบเอ็ดตุลาคมครับ

แล้วบ้านพี่ยังอยู่กันครบไหมมีอะไรหายไปหรือเปล่า

คุณผู้ชมครับก็ต้องออกท่องเที่ยว
แล้วก็ออกท่องหาเลข

ดินแดนพญานคราชพ่อปู่ศรีสุโธ

บันดุงอุดรโอ้โหคึกคักสิครับ

คนก็มาแก้บนบ้างนะครับ
เปิดทรัพย์รับโชคบ้างขอโชคลาภจากพ่อปู่

คุณยายอุ้มหลานตัวน้อยมาครับ
คุณผู้ชมนะฮะไปส่องขันน้ำมนต์กันสิลูกไป
ไปส่องขันน้ำมนต์กันสินะครับ

พูดอะไร สาม

สาม สามหนึ่ง เออนั่นแหละหลานกระซิบ